วงการบันเทิงมันก็เฮฮาแบบนี้แหละค่ะคุณ

ถ้าใครติดตามข่าววงการบันเทิง

โดยเฉพาะคู่รักที่รักกันมาแบบนาน
รักกันมาแบบวิ่งมาลาทอนกันมาหลายเส้นทางแล้ว

แต่ว่าเลิกกันไปอยู่ดีเลิกกันไป
งงสิครับแฟนคลับนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่เกิดขึ้นกับคู่นี้แน่นอน
เป็นอีกหนึ่งคู่ละกันที่คบหากับภูผาเตชนรงค์
มันนานมากนานจริงนานเป็นสิบปี

หลายคนห่วงเหมือนกันคู่นี้เอ้าไม่แต่งสักที
เจอมิ้นท์ล่าสุดค่ะด้วยความห่วงใยนะคะ
ถามถ่ายชีพจรหัวใจกันหน่อยนะคะ
มิ้นบอกพี่หนูว่ายังดี

เรื่องทะเลาะเบาะแว้งเอ้ามันก็มีบ้างมีอยู่แล้วแหละ
ตามภาษาคู่รักหลักเลยค่ะ
เรื่องการไลฟ์สไตล์ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่

เรางอแงบ้างเขางอแงบ้าง
อยู่กันมาจนรู้วิธีปรับตัวแล้วค่ะ
วิธีรับมือกับทุกสถานการณ์ไปแล้วคุณผู้ชม
ไปฟังมิ้นท์ชะลิดากันนิดนึงละกันไปค่ะ
สำหรับคู่มิ้นมิ้นเป็นคนที่ชอบเคลียร์ให้ได้จบไวที่สุด
แต่อย่างพี่ผาเนี่ยเขาก็จะนิ่ง นิ่งทุกอย่างที่ที่มีปัญหากันบ่อย
ก็คือเรารู้สึกว่าเราสู้แล้วอะ
เราเป็นชะนี เราเป็นชะนี และในขณะนี้เราก็ นึกออกปะ เราเป็นชะนี คือหนูรู้สึกว่าหนูอะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบคือหนูโตในบ้านผู้ชาย แล้วให้หนูไปเล่นอย่างนั้นหนูก็คิดว่าเราจอยสุดแล้ว แต่กลับในทางกลับกันเขาก็จะแบบสู้อีก สู้อีก ในใจมินก็คิดว่า
แล้วในขนาดนี้เราก็เอิ้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เต๋อดูแบบพ่ายแพ้กว่าเราอีก แต่เราเป็นชะนีเราต้องแบบซ้ายขวา คือพี่ผาเขาจะเป็นคนลุยมากๆ ถ้าทะเลาะกันใน moment แบบไปเที่ยวเนี่ยก็เบรกหันหลังแป๊บนึง
แวะกินอาหารทะเลอะไรให้ชื่นใจแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่
เออนะมิ้นเขาว่าเขาแกร่งนะเขาโตมากับน้องชายนะคุณผู้ชม
เขาก็ว่าแมนแล้วนะแต่มาเจอพี่ภูผานี่ก็แมนกว่าหนูเหนื่อยค่ะพี่
เขาดูแบบเป็นคนมีพลังบวกดีนะ

จะตอบคำถามแทนคนอื่นจะตอบเรื่องตัวเอง